เรามีวิธีการเสริมสร้างอาชีพ

มาแนะนำมานำเสนอกันเลยนะฮะ

คุณผู้ชมเรามีวิธีการแปรรูป

ลูกชิ้นเห็ดนางฟ้าข้าวเกลียบเห็ดนางฟ้านะคะ

เพื่อเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรยาม

และก็ถือว่าเพิ่มทางเลือก
ให้กับประชาชนในช่วงยางพาราตกต่ำด้วย

นางสาวทัศนีโพขวัญอาจารย์วิทยาลัย
ชุมชนสตูนนะคะเป็นผู้รับผิดชอบ
หลักสูตรการแปรรูปเห็ดนางฟ้า

ก่อนหน้านี้ทางวิทยาลัยชุมชนสตูน

ให้กับกลุ่มต่างไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน

ดรวันนดีสุธาพาณิชย์

เขาเล็งเห็นว่ากลุ่มที่ได้รับการ

มากเกินไปอาจทำให้ราคา
เห็ดนางฟ้ามันตกต่ำลงได้

หลักสูตรแปรรูปเห็ดนางฟ้า

คิดค้นหลักสูตรเมนูเห็ดไปละ
เมนูก็คือเห็ดทอดสมุนไพร
เห็ดสวรรค์และแหนมเห็ด

น่าทานมาก ทานแล้วรู้สึกขึ้น

คือมันเพลินมากดิฉันเคยทานอันนี้เป็นแหนมเห็ด

ไปบ้างแล้วนะคะในปีนี้ก็เลย

เป็นข้าวเกลียบเห็ดลูกชิ้นเห็ด
รวมทั้งหมดห้าสูตรค่ะ

จากเกษตรกรผู้ที่เพาะเห็ด
เฉพาะลูกชิ้นเห็ดถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่ง

ที่ไม่ได้อยากทานเนื้อสัตว์มากจนเกินไป
หรือบางคนก็ทานมังสวิรัติอะไรแบบนี้นะคะ
สำหรับวิธีทำลูกชิ้นเห็ดนั้น
ก็จะนำเห็ดนางฟ้ามาสับให้ละเอียด
แล้วก็รีดน้ำออกมาผสมกับหัวใช้เท้าแครอทสาหร่าย
ขนมปังแป้งข้าวโพดแป้งมันพริกไทยรากผักชีกระเทียม

จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็ไปทอด
พอเหลืองก็ยกขึ้นกินคู่กับน้ำจิ้มอร่อยจังเลย
และรสชาติเนี่ยนะคุณต้องบอกว่ารสชาติของลูกชิ้นเห็ด
เขาจะมีรสชาติคล้ายกับลูกชิ้นเนื้อ

เออมันจะหนึบแต่ว่าจะมีความกรอบมากกว่านิดหน่อย
ถือว่าได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากประชาชนที่มาซื้อกันพอสมควรเลยนะคะ
ถ้าหากใครสนใจก็สามารถมารวมกลุ่มกัน
เรียนกับทางวิทยาลัยชุมชนสตูนกันได้นะคะ
หรือว่าหากใครต้องการการสร้างอาชีพก็สามารถติดต่อมายังวิทยาลัยชุมชนสตูลได้ตลอดเลย

ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปในรูปแบบไหน
มันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ที่คาดว่าราคาจะตกต่ำลงได้เหมือนกัน
อยากทานดูเหลือเกินนะครับว่าแหมรสชาติมันจะแบบว่าเหมือนเนื้อ

ดิฉันว่ามันคงจะมีความแบบเด้งอะ
เพราะว่าตัวของเห็ดเองเขาก็จะมีความหนึบอยู่แล้วถูกไหม
แล้วพอมาทำเป็นลูกชิ้นนี่นะใครที่ชอบทานลูกชิ้นน่าจะถูกใจ